พาไปดูลีลาของสาวที่เป็นมิจฉาชีพสาวไก่ย่างที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม
ทำทีทำมาเป็นสวมบทละครในการแบบขอซื้อไก่ย่างหน่อย
ไก่ย่างไม้ละร้อยสามสิบเก้าและเดี๋ยวขอโอนนะขอโอน
โอนแล้วนะแล้วก็ทำทีแกล้งเป็นแบบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
กฎหมายเลขบัญชีอ่านชื่อบัญชีแล้วก็โอนเงินไปค่าไก่ย่าง
ซึ่งตัวแม่ค้าเนี่ยบอกว่าไก่ย่างตัวละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
เธอก็แกล้งแล้วก็โกหกแม่ค้าบอกว่าโอนไปแล้วห้าร้อยเออ
แล้วก็มีการบอกด้วยนะพี่ก๊อฟว่าเดี๋ยวขอเงินทอนคืนเป็นเงินสดแล้วกัน
เพราะว่าโอนเกินไง ร้อยสามสิบเก้า เอาเอาไก่ตัวเท่าไหร่นะ
แล้วจะโอนห้าร้อยทำไมอะแล้วโอนห้าร้อยทำไมอะ
เอาเพราะเพราะว่าเดี๋ยวจะขอเงินสดออกมาด้วย เออ
อแล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยโอนเงินค่าไก่ย่างแล้วนะ
ขอเงินทอนเป็นเงินสดสามร้อยหกสิบบาทแม่ค้าหลงเชื่อค่ะ
สุดท้ายก็ทอนเงินให้ด้วย ถูกต้องและ ได้ทั้งไก่ได้ทั้งเงินไป
ก็ตัวเองก็ไม่ได้ฆ่าไก่เลยนะคะมารู้ตัวอีกทีโดนหลอก
เพราะว่ามาเช็คบัญชีดูปรากฏว่าไม่มียอดเงินเข้าเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่ร้านขายไก่ย่างค่ะ
ริมถนนราชดำเนินนะคะราชการดำเนิน
ในพื้นที่บ้านสันติศุกร์ตำบลดงลานเมืองร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม
ผู้เสียหายนะคะแม่ค้าขายไก่ย่างคือนางสาวคำพา
เธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แปดกรกฎาคมสักบ่ายสองครึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ก็มีรูปร่างทวมค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ฮอนด้าเวฟสีขาวดำแบบที่ปรากฏในวงจรปิดทีนี้หลังเกิดเหตุ
ล่าสุดนำหลักฐานนี้แจ้งความตำรวจเรียบร้อยนะคะ หวังว่าตำรวจจะตามตัวครับ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะว่าแม่ค้าก็กลัวว่า
เดี๋ยวเขาจะไปก่อเหตุซ้ำอีก นั่นน่ะสิ